ตอนนี้ก็จะสงกรานแล้วอย่างที่พี่น้ำแข็งบอก

แล้วแช่คาราบาลแดงไว้ โตไว้ นั่นแหละ

คาราบาลแดงกับคันโซคูณสองนี่

ขับทางไกลแค่ไหนจะออกอีสาน

ชื่นใจแน่นอนครับเปิดดื่ม
จิบหน่อยจิบระหว่างทางรับรองว่า

ขวดทิ้งได้แต่ฝาห้ามทิ้ง
เพราะว่าฝานี่แหละอาจจะพลิกชะตาชีวิต

คาราบาลเนี่ยแจกทองคำแท่ง
มูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัล

ทองกำลังแพงทองกำลังขึ้นราคาด้วยค่ะ

เห็นไหมเป็นสไตล์คาราบาล คือขี่ไป

คือแน่นอนถ้าเกิดผู้ชายขี่สาว

ใช่แล้วเขาแจกกัน

แค่นั้นเลยชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรครับ

ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา
หรือจะส่งไปที่กล่องชิงโชคที่ร้านซีเจมอร์

แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้เหมือนกัน
ย้ำรางวัลกันอีกนะคุณผู้ชม

ทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัลทุกเดือน
แล้วก็มอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยคันนะคะอย่าช้านะ
ประกาศผู้โชคดีคนแรกที่จะได้มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เมษายนนี้ในรายการตลอดข่าวค่ะเก้าโมงครึ่งรอดูได้เลย
ส่งกันมาได้ยาวจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
เครื่องดื่มต้องคาราบาลแดงในราคาสิบบาท
เนี่ยเห็นไหมเขาไม่เพิ่มราคา ยังสิบบาทเท่าเดิม แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเออ ครับ
เครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองอันนี้เด็ด
นวัตกรรมจากญี่ปุ่นค่ะมีส่วนผสมจากตับ
กลูโคโรโนแลคโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
นี่ไปหาซื้อได้เลยนะ ร้านค้าใกล้บ้านแล้วหาซื้อได้ทั่วประเทศด้วยค่ะ

ก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ